กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับที่ครอบครัวของน้องโชคจากกรุงเทพมหานคร
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกคนกำลังเครียดแล้วก็มีความทุกข์อยู่
ผมขอให้กลับไปนี่นะครับมีแต่สิ่งดีเข้ามา
เริ่มต้นใหม่นะครับพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องโชคมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เรานี่นะจะเป็นเด็กที่อารมณ์ดีมากเลยนะ

หนูคือตัวอย่างที่ดีมากเลยนะของคนสู้ชีวิต
คำถามนะครับจะมีทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน
แต่ละเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว
แล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวน้องโชคหมดเลย

ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งกรุงเทพมหานคร
เรื่องที่สอง รถเมย์

ภาษาไทยชั้นประถม
น้องโชคต้องวิเคราะห์นะลูกว่า
แม่ตอบเรื่องไหนได้
พ่อตอบเรื่องไหนได้คิดเผื่อคนอื่นไว้ด้วย
ในขณะเดียวกันตัวเรามั่นใจในเรื่องไหน
ต้องเอาตัวเราเป็นเกณฑ์ด้วยเหมือนกัน
พร้อมไหมลูก ถ้าพร้อมแล้วน้องโชคเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ พร้อมครับ

เรื่องพาราลิมปิกเกมครับ
ทำไมถึงเลือกตอบเรื่องนี้ครับ
เป็นนักกีฬาอยู่ครับ น่าจะพอรู้
แล้วไม่ใช่เป็นนักกีฬาเฉยด้วยนะครับ

เคยเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติด้วย

ได้ติดตามเวลามีการถ่ายทอดพาราลิมปิกเกมบ้างไหมครับ
ก็ ดู ดูมั่งครับ ตอนมีตอนพวกพี่เขาไปแข่งเงี้ยก็ดูในทีวีครับ มีโอกาส ติดตามไหม
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สีบนแถบโค้งที่เป็นสัญลักษณ์ของพาราลิมปิกเกมส์

สีแดงสีน้ำเงินสีเขียว

สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงิน

สีน้ำเงินสีเขียวสีเหลือง

สีเหลืองสีแดงสีเขียว
หนูจำสัญลักษณ์ได้ใช่ไหมที่มันขึ้น
จำได้แต่ไม่ได้ดูแมตช์พารา
เคยเห็นผ่านๆครับแต่คิดว่าน่าจะใช่ครับ
ถ้าพร้อมแล้วน้องโชคเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินครับ
ขอให้โชคดีนะแล้วขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
โชคจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เจี๊ยบแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่เจี๊ยบขึ้นมาตอบคำถามครับ
เหลือด้วยกันสี่เรื่องนั่นก็คือเรื่อง

แม่เคยขึ้นรถเมล์ครับตอนที่เขาทำงานยังไม่ได้ขายข้าวแกงเองครับ

ขอเชิญแม่เจี๊ยบมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้านอยู่แถวไหนครับ

ไม่บ่อยค่ะ นานๆจะได้ขึ้นที ไม่ค่อยได้ไปไหนอะค่ะ
เคยสังเกตไหมว่ามีรถเมย์สายอะไรผ่านหน้าบ้านเราบ้าง
เคยเห็น ค่ะ เคยเห็น คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รถเมษายใดไม่ผ่านซอยยศเส
ตัวเลือกที่หนึ่งสายสี่เจ็ด
ตัวเลือกที่สอง สายห้า
ตัวเลือกที่สามสายสอง
และตัวเลือกที่สี่ สายห้า

แม่ตอบเลยเหรอครับ ไม่ผ่านนะไม่ผ่านซอยยศเสนะครับ ค่ะ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วแม่เจี๊ยบเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองสายห้าศูนย์แปดครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้าเลยนะครับ
แม่ต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

จะให้พ่อคมตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ

ให้พ่อคมตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องกรุงเทพมหานคร
ทำไมถึงเลือกกรุงเทพมหานครให้พ่อครับ
เพราะว่าพ่อเขาขับรถอยู่ในกรุงเทพมานาน

เชิญพ่อคมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่ออยู่กรุงเทพมาตั้งแต่กี่ปีแล้วครับ

ก็ว่าวอีสานกันทั้งครอบครัวเลย

แต่มาอยู่กรุงเทพนี่ยี่สิบปีแล้ว

คำถามของเราก็เกี่ยวกับถนนนี่แหละครับ

ยิ้มหมดเลยยิ้มแก้มปริเลย
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ถนนคอนกรีตสายแรก ของกรุงเทพมหานคร
คือถนนอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง ถนนหน้าพระราน
ตัวเลือกที่สอง ถนนกรุงธนบุรี
ตัวเลือกที่สาม ถนนเจริญกรุง
ตัวเลือกที่สี่ ถนนเฟื่องนคร
ตอนแรกรู้สึกว่าถูกใจมากเลยครับ
แต่พอเห็นคำถามแล้วก็ โอ้โห
ผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันจะเป็นเส้นไหนแน่ครับผม
คมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งถนนหน้าพระรานครับ
คมยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเค้กขึ้นมาตอบครับ

ทำไมเลือกเรื่องภาษาไทยชั้นปฐมให้น้องครับ
เพราะว่ามันคงง่ายมากครับ
ขอเชิญน้องเค้กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดลูก

สอบได้เกรดที่เท่าไหร่เกรดอะไร

แล้วหนูรู้ไหมว่าวันไหนครูอารมณ์ไม่ดีอะ

ครูจะเปลี่ยนอารมณ์ทันทีเลย

เออเพราะว่าครูเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะลูกนะ
เอาล่ะลูกคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งสวดมนต์
ตัวเลือกที่สอง น้ำพระพุทธมนต์
ตัวเลือกที่สาม เวทมนต์
ตัวเลือกที่สี่ ภาพยนตร์
คิดว่าข้อนั้นน่าจะเป็น ข้อที่ถูกอะค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องเค้กเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
ช่วงหน้าเราจะมาฟังเฉลยไปพร้อมกันนะครับว่า
ครอบครัวของน้องโชคจากกรุงเทพมหานคร
จะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิต
กับการตอบคำถามจะได้กี่ข้อกับเกมต่อชีวิตครับ
คำใดต่อไปนี้เขียนผิด